ยกเลิกกันไปหมดนะเพราะว่าการประชุมร่วมแปดพรรคตอนแรกอะไรล่ะ
จะประชุมที่เพื่อไทย เพื่อไทยย้ายมาสภา สภาแล้วก็ยกเลิก ใช่ อ่า ครับ
ยกเลิกแล้วก็ก้าวไกลไปประชุมของเขาเอง
นั่นแหละครับคุณผู้ชมครับมันยุ่งไปหมดครับ
คุณผู้ชมการประชุมร่วมแปดพรรคนะครับเพื่อให้เพื่อไทย
ตอนแรกจะมาแจ้งผลความคืบหน้าไหนคุณไปคุยกับพรรคการเมืองอื่นๆเนี่ย
เขาไม่เอาเงื่อนไขอย่างไร
แต่ให้เห็นดูนี่คือแฟมภาพนะอันนี้คือภาพเก่านะ อ่าครับผม
มันไม่ได้เกิดขึ้นเมื่อวานนี้คุณผู้ ชมครับแต่พรรคเพื่อไทยเนี่ยก็แจ้งไปยังแปดพรรคครับ
ของงดนะการประชุมที่ว่าเนี่ยให้ผลว่าการทำหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย
ยังไม่มีความคืบหน้าเท่าที่ควรและจะนัดหมายกันใหม่อีกครั้งหนึ่งซึ่งการแจ้งงดการประชุมแปดพรรคเมื่อวานนี้เปลี่ยนกำหนดการอยู่หลายครั้งจากเดิมนะครับก็ประชุมที่เพื่อไทยบ่ายสอง
มาก็บอกไม่ไม่เอาไม่เอาไปประชุมที่สภาบ่ายสามคาดว่าจะเป็นการเลี่ยงกลุ่มผู้ชุมนุมที่ไปโรยแป้งกันหรือเปล่า
นะครับที่พรรคเพื่อไทยวันก่อนแล้วก็จะไป กันอีก ค่ะ
ทีมงานประชาสัมพันธ์พรรคเพื่อไทยแจ้งผ่านกลุ่มไลน์สื่อมวลชนบอก
ส่วนบรรยากาศที่พักผ้าไทยคุณผู้ชมเป็นยังไงบ้าง
แก่นำพักก็ไปประชุมกรรมการบริหารพักกันตามปกติ

คุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจสสบัญชีรายชื่อนะครับ
โอ้โหแต่ละคนนี้มีหน้าที่สำคัญทั้งนั้นเลย
คุณสุริยะก็ไปประสานสวใช่ไหม
ก็ไม่มีแก่นำคนไหนปรากฏตัวให้สื่อมวลชนได้เจอเลย
ซึ่งคุณหมอชนน่านก็เข้านะครับเข้าพักที่ประตูหลัง
คือวนรถจอดปั๊บเข้าพักขึ้นลิฟต์ฟืดไปเลย
นี่มีกลุ่มสื่อมวลชนไปดักรออยู่นะครับ

ก็เลยไม่มีความเคลื่อนไหวออกมาในบรรยากาศที่อึมครึมอึมครึมแบบนี้ครับ
คุณผู้ชมคุณผู้ชมว่ายากไหมการตั้งรัฐบาล
คุณผู้ชมว่ายังไงคอมเมนต์กันมาหน่อยค่ะ
แล้วคิดว่าการที่เลื่อนประชุมรัฐสภาออกไปเนี่ย
คุณผู้ชมว่ามันดีกว่าหรือเปล่า
อยากรู้เพราะว่าทางฝั่งเพื่อไทยเองเขาเชื่อนะ
ว่าการที่เลื่อนประชุมรัฐสภาออกไปมีผลดีมากกว่าผลเสีย
ส่วนการตั้งรัฐบาลยากยากจริง
แต่มั่นใจว่าตั้งได้แน่นอนใครล่ะเป็นคนพูดเรื่องนี้
คนที่พูดก็คือคุณสุธินคลังแสงค่ะ
นักข่าวไปจ่อไมค์สัมภาษณ์เอาจะขึ้นลิฟต์อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
คุณตายสิริวัลจ่อยื่นไมค์ไปก่อน
ยื่นไมค์ไทยรัฐไปตรงเซ็นเซอร์ก่อนคุณสุธิน
แล้วสัมภาษณ์กันตรงนี้อยู่นานเลยนะ
ก็นี่แหละคุณสุธินออกมานอกลิฟต์ให้สัมภาษณ์
ล็อกล็อกลิฟต์แล้ว จับข้อมือแล้วออกมาออกมา นี่ค่ะ
ซึ่งการประชุมที่มีการยกเลิกไปเนี่ยนะคะ
นักข่าวของเราก็ถามซึ่งคุณสุธินบอกว่า
การเลื่อนออกไปมันเป็นผลพวงมาจากการประชุมร่วมแปดพรรค
ที่ต้องเลื่อนเป็นผลพวงมาจากการเลื่อนประชุมสภา
โหวตนายกมากกว่า ยังไม่ได้เกิดรอยร้าวอะไรในพรรคร่วมนะ
อย่างการจับมือของเพื่อไทยก้าวไกลเนี่ยตอนนี้ยังคุยกันได้
แต่ก็ยอมรับว่าการตั้งรัฐบาลรอบนี้ยาก
ส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะว่าต่างฝ่ายเขาก็มีเงื่อนไขระหว่างกัน
เอาฝั่งนี้ไม่เอาฝั่งนู้นฝั่งนู้นไม่เอาฝั่งนี้
แต่มั่นใจว่าจบได้แน่ลองฟังค่ะ
แต่คิดเองว่าคิดเอาเองว่าเมื่อสภาเขาเลื่อนโหวตก็มีเวลาอยู่ก็เลยไม่ต้องรีบร้อน เดาอย่างนั้นเดาว่าอย่างนี้นะยังไง
ถามคณะเจรจาจะดีที่สุดไม่ไม่แน่ใจ ไม่ไม่แน่ใจแต่แต่คิดว่าเป็นเพราะสภาเลื่อน มากกว่าเรายังคุยกันได้อยู่ คิดว่ายังได้ยังได้ไม่มีปัญหาเดี๋ยววันนี้
ก็ลำบากใจทุกทางลำบากใจทุกทางวันนี้ ข้างหน้าก็ไม่เอาทางนั้นก็ไม่เอา
ตรงนี้ตรงนี้ก็เอาตรงนั้นมันก็ลำบากใจนะแต่ว่าก็จบได้ตั้งรัฐบาลเที่ยวนี้มันตั้งยาก
นี่ไงคุณสุธินทิ้งท้ายเอาไว้ด้วยนะ
บอกว่าการเลื่อนโหวตออกไปก่อนก็ถือว่าเป็นผลดีนะ
คือมีเวลาหารือข้อสรุปเอาง่ายเสียเวลาแต่คุ้มค่าค่ะ
สามารถทำงานได้รอบคอบอ่านี่แหละให้สัมภาษณ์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

เมื่อวานนี้ก็มีกลุ่มคนเสื้อแดงจังหวัดปฐุมธานี
เขาเดินทางมาให้กำลังใจให้กำลังใจคนพักเพื่อไทยครับ
มีการแสดงออกเชิงสัญญะอย่างหนึ่งคุณผู้ชมต้องลอง ดูว่าเขาทำอย่างไร เออ
คือข้าวต้มมัดในช่วงหนึ่งของการตั้งรัฐบาล
มันจำเป็นนะต้องมัดรวมกัน
แต่วันนี้ข้าวต้มมัดมันจะบูดแล้วครับ
รอข้าวต้มมัดมัดอย่างนี้ไม่ไหวครับ
กินแกะเพื่ออยู่แกะเพื่อปากท้องครับ
คือถ้าไม่แกะขืนมัดก่อนต่อไปครับ
การที่ข้าวต้มมัดของคนไทยเราต้องรับประทานนะ
ไม่ใช่อยู่มัดกันอยู่มัดแล้วตายมัดแล้วตายไปเน่าเสีย

นี่แหละนี่แหละวันนั้นแหละวันนั้นที่พี่ถามว่า
ไอ้เชือกกล้วยที่มันมัดข้าวต้มติดกันเนี่ย ที่เขาเรียกข้าวต้มมัดเนี่ย ครับ

กลุ่มคนเสื้อแดงปทุมธานี บอกว่ามัดไว้นานมันบูด เออเนี่ยเนี่ยไอ้เชือก แบบนี้ อ่า

ครับ แต่ต้องย้ำนะนี่คือคนเสื้อแดงปทุมธานี
ไม่แน่ใจคนเสื้อแดงในจังหวัดอื่นคิดเห็นเช่นนี้หรือเปล่า

แล้วตัวแทนก็บอกว่าวันนี้มาให้กำลังใจพรรคเพื่อไทย
และยื่นหนังสือแสดงจุดยืนของกลุ่มคนเสื้อแดง
ขอให้พักเพื่อไทยรวบรวมเสียงพักการเมืองอื่น
ที่ไม่สนับสนุนการแก้ไขมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง มาร่วมเป็นรัฐบาล
และสนับสนุนแคนดิเดตนายกจากเพื่อไทย
ในการยื่นโหวตนายกให้ทันท่วงที
เพื่อแก้ปัญหาเศรษฐกิจปากท้องได้ทันเวลาครับ
คนที่มารับหนังสือก็คือคุณอนุสรณ์เอี่ยมสะอาดครับ

ก็ย้ำว่าตอนนี้การหารือระหว่างแปดพรรคร่วม

ส่วนบรรยากาศรอบที่ทำการพักเพื่อไทย
ก็มีกลุ่มผู้สนับสนุนพัก
มายืนชูป้ายข้อความแบบนี้ด้วยคุณผู้ชมนี่

เขียนว่าเพื่อไทยสู้ประชาชนรอความหวัง
อยากได้นายกจากประชาชน
แล้วก็บอกว่าอยากให้นายทักษิณกลับมา
เพราะคิดถึงวันที่เศรษฐกิจดีในรัฐบาลทักษิณ
ตัดภาพไปที่เชียงรายครับคุณผู้ชมฮะ
ที่บริเวณสารไทยริมแม่น้ำโขง
ณหน้าที่ว่าการอำเภอเชียงแสน
ก็มีผู้สนับสนุนพักก้าวไกลเชียงแสน

ข้าวต้มมัดผูกเพื่อไทยก้าวไกล
นำกระเช้าข้าวต้มมัดมามอบให้กับ
ตัวแทนของนายพิเชษเชื้อเมืองพานสสพรรค

รองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่สองด้วยครับ

ไม่ทอดทิ้งพรรคก้าวไกลนะให้อยู่ด้วยกันไป
แล้วอดีตนายกองค์การบริหารส่วนตำบลท่านอดีตนายกสมควรเนี่ย
ซึ่งเป็นตัวแทนของนายพิเชษให้คำมั่นว่า
หากวันใดที่พรรคเพื่อไทยสลัดพรรคก้าวไกลออกไป
ตัวเขาเองเนี่ยพร้อมจะลาออกจากตำแหน่งแก่นำคน

ผู้ชุมนุมก็โหร้องปรบมือกันแสดงความยินดีและความพึงพอใจครับ ค่ะ